คุณเคยสั่งอาหารผ่านออนไลน์ไหม ผ่าน ผ่านแกร ประจำ ดิฉันประจำ

ประจำแบบนี้อาจจะต้องเจอแบบนี้ก็ได้นะครับ
ไม่รู้ว้าวอะไรเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ

เฮ้ยพี่อุ๊บ อ่าเป็นแก๊ปแล้ว ตกอับต้องมาขับแก๊ป
ไม่กลัวไม่อายใครเฮ้ยไปลุยลุยนะมาส่งของที่เนี่ย
เดี๋ยวรีบไม่ต้องมาอำพี่สองคน
นี่มันคือคอนเทนต์ละครหรืออะไรสักอย่างใช่ไหม เขาไม่ได้ถ่ายละ
ครนี่คือชีวิตจริงอุ๊บวิริยะนักปั้นมือทอง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว พี่อุ๊บ มาขับแก๊ปเหรอ? ไม่รู้ จะไปหาดาราหรือเปล่า อ้าว
ถูกต้องนี่แหละค่ะเปิดหน้ามาแหมแมนเลย

ว้าว อย่างนี้เลย
คือเปิดหมวกออกมาบางคนร้องว้าวบางคนร้องเฮ้ย

เป็นนักปั้นดารามือทองชื่อดังอุ๊บวิริยะ
ใครอยากเป็นดาราเนี่ยไปทักหาพี่แกแล้วกันนะฮะ
เจ้าตัวสวมชุดพนักงานขับรถส่งอาหารยี่ห้อดัง

อาชีพเสริมหาค่าอาหารให้น้องแมวครับ
ไม่เคยอายในอาชีพสุจริต
มั่นใจตรงไปและชัดเจนอุ๊บวิริยะนะคะ
แล้วในคลิปเนี่ยพี่อุ๊บบอกว่าส่งของก่อนด้วยเป็นแกรป
แล้วใครจะบอกว่ามาตกอับอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ
ไม่กลัวอายใครเลยคนดังอะคุณ
ทำอะไรก็กลายเป็นกระแสตลอด
ก็สนุกสนานกันไปกับคลิปพี่อุ๊บด้วย

อยากจะลองสัมผัสอาชีพแกรปดูบ้าง

เพราะว่าน้องรอบตัวเพื่อนทีมงาน
บางคนเขามีอาชีพเสริมเป็นอาชีพนี้ไง

แล้วทำไมนักปั้นมือทองอย่างฉันจะเป็นแกรปบ้างไม่ได้

ปกติเขาบอกว่าอะไรนะอยากเป็นดาราต้องไปเดินแถวสยาม

คราวนี้คุณผู้ชมลองไถแอปพลิเคชันสั่งอาหารดูนะ
เผื่อจะมีแมวมองชื่ออุ๊บวิริยะมาส่งอาหาร
เปิดหน้าออกมาคุณก๊อฟว้าวหน่อย